ว่ากันด้วยเรื่องของอีเหลือมงูเหลือมค่ะจุด
ประมาณสี่สิบกว่าตัวจู่แมวมันหายไปสักเจ็ดตัวก็สืบหา
สิคะว่าแมวเนี่ยหายไปไหนสุดท้ายไปพบว่าแมวตาย
งูเหลือมคุณผู้ชมกู้ภัยที่กระบี่เนี่ยต้องใช้ไม้แย่ไป
แล้วสุดท้ายมันขึ้นมาแบบนี้วัดความยาวได้สักประมาณสี่เมตร
ตัวใหญ่มากตัวเคืองมากค่ะ
คือคุณพี่ท่านนี้ชื่อว่าคุณจุรีศรีหมาดอายุหกสิบปี
เล่าบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเลี้ยงแมวไว้สักประมาณสี่สิบตัว
แล้วแมวที่เลี้ยงไว้เนี่ยก็เป็นแมวที่ชาวบ้านชาวช่องนั่นแหละ
เอามาปล่อยไว้ กระทั่งเมื่อห้าวันที่ผ่านมาสังเกตนะนับไปนับมานับมานับไป ครับ
แมวมันหายไปไหนจำนวนแมวมันไม่ครบ
นับไปแล้วหายไปเจ็ดตัวก็เลยตามหาฆาตกร
สุดท้ายแล้วก็รู้ว่าอีเหลือมนั่นแหละน่าจะไปอยู่ในท้องงูเหลือมนี้แล้วนะคะ

แจ้งกู้ภัยให้มาตามจับและสุดท้ายจับได้โดยละม่อมแบบนี้นะคะ
อีกหนึ่งจุดค่ะที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
มันอยู่ไหนออกมาสินู่นไง

บนคือหลังคาบ้านแบบนี้ค่ะ
ตัวนี้ยาวสักประมาณกว่าสามเมตร
กู้ภัยที่จันทบุรีก็ต้องช่วยกันจับแบบนี้
เราไปสอบถามเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณก้องพบบุญยืนอายุ สี่สิบห้า ปี
คุณก้องพบบอกว่าตอนนั้นนะกำลังนั่งกินข้าวอย่างอร่อยในบ้าน
จู่ได้ยินเสียงก๊อกแก๊ก
จากคือหลังคาบ้านนะคะแงนหน้าไปดู
ตกใจค่ะข้าวเคอไม่กินแล้วโทรหากู้ภัยดีกว่า
สุดท้ายโทรหากู้ภัยที่จันทบุรีมาจับไปปล่อยสู่คืนธรรมชาติแบบนี้นะคะเออ พันแขนแล้ว
เนี่ยค่ะ สุดท้ายก็โดนจับนะคะ ครับคนก็ไปดูน่ะเลขที่บ้านเลขอะไรอะ
ไม่ได้บอกนะทีนี้เจ้าของบ้านบอกว่าที่มันมาหลบในบ้านแบบนี้
เพราะว่าที่บ้านเลี้ยงไก่ก็เลยมากินไก่ประกอบกับช่วงนี้หน้าฝนใช่ไหมหลบฝนด้วย